อย่างที่บอกว่ามันเลยเถิดไปหลายประเด็นแล้วนะ

แต่ว่าในเรื่องของการตรวจสอบเรื่องของโรงแรมเรื่องของอาคาร

ยาวเลยเพราะว่าคราวนี้หลายที่คือโดนหางเลข
เพราะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เขาบอกเลยว่าเดี๋ยวจะต้องเร่งตรวจสอบอาคารตึกสูงต่าง
ที่ทำเป็นโรงแรมเป็นอพาร์ตเมนต์แบบนี้ว่าแต่ละ ที่ขอใบอนุญาตถูกต้องหรือ เปล่า ใช่เพราะฉะนั้น เลยต้องตรวจสอบทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าก็คาดว่าอาจจะมีการดัดแปลงแบบนี้อีกหรือเปล่าค่ะนายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่อ๋อ แสดงว่ามีอีกหลายที่เหมือนกันนะ ครับ
สั่งการลงมาที่โยธาธิการจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ
โดยบอกให้เร่งตรวจสอบอาคารสูงที่ดัดแปลงเป็นโรงแรม
และยืนยันด้วยว่าจริงแล้วจังหวัดเนี่ยก็ตรวจสอบมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ

ซึ่งทางจังหวัดเองก็มีหนังสือไปเตือนอย่างต่อเนื่องค่ะ
โดยหลังจากที่เกิดปัญหาในเรื่องนี้
ว่าราชการจังหวัดบอกว่าไม่เคยนิ่งนอนใจเลย
มีการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหา
และที่สำคัญค่ะต้องได้รับอนุญาตสร้างอาคารอย่างถูกต้องนะคะ
ส่วนโรงแรมปลายทาง
หากว่าไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายก็ทำไม่ได้

โรงแรมที่ไม่ถูกต้องเนี่ยคิดว่ามีเยอะพอสมควรเลย
ระยะนี้ก็เลยมีเวลาให้ผู้ประกอบการ
มายื่นเรื่องได้ภายในสามสิบวันค่ะ
เงื่อนไขก็ตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร
ทางเทศบาลท้องถิ่นจะเป็นผู้ดำเนินการตรวจสอบและยกเลิก
ถ้าหากพบว่ามีการกระทำไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย

ในวันนี้จะมีการไปยื่นหนังสือถึงคณะกรรมการ
ป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.
ดำเนินการเอาผิดผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ที่มีนายบอลกฤษณะเป็นผู้บริหารเนี่ย
เปิดดำเนินการโดยไม่ได้รับอนุญาต
เพราะว่าโรงแรมนี้เปิดบริการมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
อย่างเปิดเผยแล้วก็อยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วย
ซึ่งตามกฎหมายผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นนายทะเบียนโรงแรม
ไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบนี้ได้ค่ะ